ต้องรอเลยดิฉันก็มีเมนูเด็ดมาแนะนำเหมือนกัน
เป็นเมนูสำหรับสายครีนสายสุขภาพทั้งหลายนะคะ
จะพาไปหาดอกไม้อร่อยกิน

ทานได้ดอกไม้มีประโยชน์ก็มี
แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรอร่อยขนาดไหน
ใช้ดอกอะไรทำไปดูกันหน่อย

คุณคิดว่านี่คือดอกอะไร?

เย่เก่งจังเลยคุณชนะ
มันคือเมี่ยงกลีบบัวอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
ทางโรงพยาบาลกลุ่มงานเวชกรรมสังคม
และบริการปฐมภูมิโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
เขาจัดบูธเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุ
ในงานมหัศจรรย์สูงวัยสร้างสุขโซนต้นแบบนะคะ
ที่วัดอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็ให้หันมาทดลองชิมเมี่ยงกลีบบัวหลวง
ซึ่งมีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจ
แล้วก็มีรสชาติอร่อยหอมกว่าเมี่ยงอื่นทั่วไปค่ะ

ใช่แล้วเขาบอกว่าดอกบัวที่เอามาทำนี่คือดอกบัวหลวงนะคุณ

แล้วก็จะมีวิธีการทำก็คือจะต้องเอากลีบบัวมาล้าง
ผสมกับเกลือป่นหนึ่งช้อนชาก่อน
ก็คือมีการทำความสะอาดกลีบบัวก่อนที่จะนำมารับประทานกัน
สรรพคุณของเจ้ากลีบบัวดอกบัวหลวง
ก็คือบำรุงหัวใจแหละหนึ่งอย่างแล้วนะคะ
แล้วก็มีสรรพคุณทางยาอยู่ในตัวมากมาย
คนโบราณเขาเชื่อว่าดอกบัวหลวงจะช่วยบำรุงร่างกายหัวใจ
และระบบประสาทคุณชนะต้องทาน
มันจะบำรุงเรื่องระบบประสาทคุณ
ให้คุณประสาทดีมีคือเส้นประสาทดี
ระบบประสาทมีความแบบคิดดีอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ที่เด็ดที่สุดเลยเขาบอกว่ามันคือดีบัว
ดีบัวคืออยู่ด้านในในสุดของเม็ดบัวเลยคุณ
มันจะช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจค่ะ
และก็เป็นเมนูสุขภาพที่ทั้งอร่อยได้สุขภาพนะคะ
แล้วก็มีประโยชน์มีสรรพคุณทางยาว
เป็นเมนูดีแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้
ก่อนที่เราจะไปหาอะไรเป็นเส้นทานกัน
ครับแหมมันช่างบำรุงดีเหลือเกิน
ยิ่งบำรุงประสาทใช่ไหม ประสาท
ทางนี้ ชี้ผิด

ที่หัวใจอ่อนแอนะช่วงนี้ทานดอกบัวทานทั้งต้นไปเลยครับ
มันไม่ได้แต่ต้องบอกว่าบัวเนี่ยมันมีประโยชน์หลายส่วนนะ
ไม่ว่าจะเป็นกลีบบัวเม็ดบัวสายบัวรากบัว

แต่ก็มีข้าวห่อใบบัวไงใช้ประโยชน์ได้

อะได้เห็นแล้วว่าเป็นเมนูที่มีประโยชน์ที่มาจากกลีบบัวนะคะคุณผู้ชม